นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
แต่งชุดม้งนำตัวแทนส่วนราชการ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจิตอาสาและชาวเขา
บ้านมงค์ดอยปุยร่วมกันปลูกต้นหนังพญาเสือโคร่ง
หรือต้นสากุระเมืองไทยจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ต้น
ที่บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยที่หนึ่ง
รวมถึงริมสองฝั่งเส้นทางมุ่งสู่ดอยสุเทพปุย
ในพื้นที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
ในโครงการเมืองสะอาดถนนสวยดอกไม้งาม หมื่นสองพัน กล้า
นางพญาเสือโคร่งพร้อมเผยว่าได้เร่งรณรงค์ให้ทุกภาคส่วน
เพื่อแก้ปัญหาการเผาป่าและช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว
ซึ่งต้นนางพญาเสือโครงถือเป็นจุดขายของการท่องเที่ยว
ในช่วงฤดูหนาวขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่
กำลังเร่งขยายพันธุ์กล้าต้นนางพญาเสือโครง
เพื่อแจกจ่ายให้กับทางอำเภอพื้นที่ต่างๆนำไปปลูก
ตั้งใจเดินหน้าปลูกให้ได้ถึง หนึ่ง ล้านต้นภายในปีหน้า